เป็นเรื่องที่คุณผู้ชมส่งข้อความมาทางไลน์
บอกว่าเป็นสิ่งที่กลัวที่สุดเลยเวลาขับรถ
กลัวขับรถไปใกล้กับรถที่บรรทุกเหล็กแหลม

เนี่ยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครปฐมนะคะ

แต่มันมีคันหนึ่งที่อยู่ข้างหน้าเป็นรถเก๋ง

แล้วเขาบอกว่าทางข้างหน้าเนี่ยเป็นสามแยก
เบรกกระทันหันก็เลยพุ่งไปชน
ค่ะแล้วเหล็กที่อยู่เนี่ยมันพุ่งทะลุมามันเฉียดฉิวตำแหน่งที่นั่งคนขับมากเลยคุณภาคภูมิดูสิ มันไปถึงที่นั่งคนนั่งข้างหน้าคู่กันกับคนขับ มันทะลุหลังมาหน้าเลย
แล้วก็มาตรงกลางเฉียดเบาะไปนิดเดียว
ถึงคอนโซลหน้าเลยนะ โอ้โห ถูกเนี่ยค่ะ คือมีคันที่หนึ่งคันที่สองคันที่สามแล้วคันที่สาม เนี่ยเป็นคันนี้เป็นกระบะที่บรรทุกเหล็กกล่องมาเนี่ยค่ะครับ
มันพุ่งหลุดออกมาเลยอะ ใช่
เหล็กกล่องความยาวหกเมตรนะคะสิบเอ็ดเส้นเนี่ย
ทะเบียน หกกไก่พพสี่หนึ่งเจ็ดศูนย์ กรุงเทพค่ะ
ทะเบียนสองทพกไก่เจ็ดเจ็ดศูนย์สี่กรุงเทพ
แล้วกระบะเนี่ยโครงหลังคาบรรทุกเหล็กมาด้วยครับแล้วมันตำแหน่งที่มันพุ่งไปเนี่ยโอ้โห
ถ้ามีคนนั่งมาข้างหลังมีคนนั่งมาข้างด้วย
ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นอะ ใช่ไง โดนแน่นอน เขาบรรทุกมาสิบเอ็ดเส้นนะกระบะคันนี้
แต่มันหลุดพุ่งไปสองเส้นพุ่งไปสองเส้นค่ะแล้วก็พุ่งทะลุจากกระจกหลังไปกระจกหน้าเลยค่ะ
เนี่ยค่ะรถคันกลางเนี่ยโดนไปเนี่ยค่ะ
เสียหายเล็กน้อย เนี่ยชนกันสามคันแต่คันกลางหนักเลย หนักเลยครับ อืม
นายนรงศักดิ์สิทธิภูลอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นคนขับรถกระบะที่บรรทุกเหล็กมานะคะ
ก็บอกว่าตัวเองเนี่ยขับมาจากอำเภอไซน้อยจังหวัดนทบุรี
บรรทุกมาเหล็กกล่องยาวหกเมตรสิบเอ็ดเส้นพุ่งออกไปเนี่ยสองเส้นมากับคนงานสี่คน
ตรงจุดนี้เป็นสามแยกไฟแดงเขาก็เลยเบรกกระทันหันเพราะคันหน้าเบรก
เหล็กก็เลยพุ่งไปแบบนี้ค่ะ ตำรวจตั้งข้อหานะคะขับรถประมาท อืม
เพราะดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บนะคะ
เจ้าของรถฟอร์ดคันนี้คันตรงกลางที่โดนเหล็กทะลุรถไปเนี่ยนะคะ
ชื่อว่านายเอกรื่นบันเทิงอายุสามสิบแปดปีโชคดีจริงไม่ได้รับอันตรายอะไร
นายเอกเขาก็เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีถึงวินาทีเฉียดตายด้วยนะคะ
เขาบอกว่าโชคดีมากโชคดีมากที่นั่งรถมาคนเดียว
ถ้ามีคนอื่นนั่งมาด้วยคุณภาคภูมิถ้านั่งข้างหลังมาเนี่ยเนี่ย
มันไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นมันโดนตัวแน่ค่ะ
หรือถ้าองศารถมันเฉียงอีกนิดเดียว
นายเอกบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากจริงยังตกใจไม่หายอะค่ะ
ฉีดฉิวมากไงในเอกบอกว่าหน้ารถบูชาหลวงปู่เจียมจังหวัดสุรินทร์
และหลวงปู่ทั่วติดรถเอาไว้แต่ส่วนตัวเองเนี่ยไม่ได้ห้อยพระอะไร
เพราะดีจริงนะคะก็อยากจะเตือนคนใช้
รถใช้ถนนนะคะว่ามันอันตรายมากเวลาคุณบรรทุกของบรรทุก
บรรทุกอะไรที่มันเกินตัวรถคุณออกมาเนี่ยค่ะ ครับ
เวลามันเกิดอุบัติเหตุมันเสี่ยงที่รถคันอื่นเขาจะได้รับอันตราย
แล้วคันนี้เขาอยู่ข้างหน้าเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงอะใช่ไหม
ในเอกรถคันกลางบอกเลยว่าเดี๋ยวไปทำบุญหน่อยสะดอกเคราะห์หน่อยเนี่ยค่ะ
ส่วนเรื่องค่าเสียหายบริษัทประกันก็เดี๋ยวดำเนินการนะคะ
ผมก็กลัวที่สุดคือเรื่องนี้ เวลาเจอนี้ผมต้องต้องอยู่ไกลๆเขาเลย กลัวมาก
ใช่นี่วันนี้ก็เพิ่งเจอคันหนึ่งเป็นรถกระบะ
ว่าผมยังเสียวแทนข้างอะผ่านทั้งเสาไฟฟ้าทั้งรถจักรยานยนต์ทั้งคนเดินถนนเนี่ยผมยัง โอ้โหบางทียื่นมาสโหห่างจากตัวรถมาไกลยาวมากอะ